พูดถึงจิตอาสาต้องมีคนนี้แน่นอนกล้องห้วยไร่
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าเรื่องราวก่อนคือตอนนี้มันโควิดเนาะ
จะไปไหนมาไหนมันก็ลำบากค่ะแต่ว่าเรื่องราวมันเกิดจากโพสต์นี้
คือเมื่อวานนี้ค่ะคุณก้องเนี่ยก็ได้โพสต์นะ
ข้อความส่งกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยที่สุโขทัย
แล้วก็ชัยภูมิค่ะบอกว่าน้ำท่วมหนักหลายชีวิตเนี่ยยังติดอยู่ในบ้าน
ฝากพี่เจ้าหน้าที่ลงช่วยเหลือเร่งด่วนครับ
ถ้าไม่มีโควิดป่านนี้เขาคงได้ลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะนี่ใจมันสั่งมาอยู่ไม่ไหวจริง
ไปแค่คืนเดียวปรากฏเช้าวันนี้คุณผู้ชม
ใครมีเจสสกีนให้ยืมหน่อยไหมหรือว่าให้เช่าหน่อยไหม
อยากติดต่อเหลือเกินเพราะว่าต้องการลงพื้นที่ค่ะ
ไปรับผู้ที่ประสบภัยที่จังหวัดชายภูมิ
พร้อมกับข้อความบอกว่าหัวใจมันเรียกร้องเจอกันครับชัยภูมิ

ตอนนี้ค่ะกล้องแล้วก็ทีมงานต้องการเรือขนส่งผู้ประสบภัย
แล้วก็เจสสกีด่วนเลยพิกัดนะที่จะลงพื้นที่ในวันนี้คือ
อำเภอบำเน็ตนรงค่ะแล้วก็อำเภอจัตุรัส
จังหวัดชายภูมินั่นเองไหนคอมเมนต์ค่ะ
ก็บอกเลยนะว่าโอ้ขอบคุณมากเลยนะไอ้กล้องไอ้กล้อง
ที่มาช่วยหมูเฮาชาวชายภูมิกัน
ที่ต้องใช้เจสสกีแบบนี้นะคะเท่าที่ได้พูดคุยมา
คือน้ำมันแรงมากครั้งนี้คือน้ำป่ามันไหลหลากมาแรงมาก
แล้วก็ปกติเรือท้องแบนไปเข้าไปไม่ถึง
บางจังหวะบางจังหวัดเนี่ยค่ะโอ้โหแบบน้ำไหลแรงมาก
แล้วก็คือแบบมันไหลไปเลยอะบ้านข้างหลังอะ

หลายพื้นที่นะอย่างสุโขทัยชายภูมิลบบุรีเนี่ย

ถ้าเกิดว่ามีประกาศจากทางการว่าให้ขนของเคลื่อนย้ายขึ้นที่สูงเนี่ย

รอช้านะคุณผู้ชมขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ